รอบปีที่ผ่านมาเรื่องของการเมืองร้อนแรง
แล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้นกับประเทศไทยเยอะมากพอสมควร
แล้วอีกไม่กี่วันเราจะเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อย
เรื่องของการเมืองต้องจับตาประเด็นอะไรกันบ้าง

ครับ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานในปีเก่า

เราควรจะตามข่าวอะไรบ้าง

แน่นอนครับ เรื่องการเมือง

ฉะนั้นต้องตามดูกฎหมายลูก

ในที่สุดจะออกมายังไง

พักการเมืองจะยอมรับมากน้อยแค่ไหน

กฎหมายประกอบรัฐมนูลหรือกฎหมายลูกเนี่ย

กฎหมายรัฐมนูลเนี่ยเขียนไว้กว้าง
ฉะนั้นต้องมาดูในกฎหมายประกอบรัฐมนูลว่า
เรื่องของพักการเมืองตกลงเอายังไง
ได้ข้อสรุปยังไงแน่
เรื่องของกรกตตกลงเอายังไง
ฉะนั้น สามสี่ ฉบับที่จะเป็นฉบับสำคัญที่จะนำไปสู่ การเลือกตั้ง

นี่เรื่องหนึ่งที่ต้องตามดู
เรื่องที่สอง ต้องตามดูเรื่อง การปฏิรูปประเทศ
ที่หัวหน้าคอสชนายกรัฐมนตรีออกคำสั่งมาตรา สี่สิบ

เพื่อจะหยิบเอาเรื่องข้อเสนอการปฏิรูปมาผลักดันออกมาเป็นกฎหมาย

ข้อเสนอของการปฏิรูปประเทศพูดกันมาตั้งแต่หลังยึดอำนาจใหม่
พูดกันเยอะแยะว่าจะปฏิรูปประเทศเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไง
แต่ว่าไม่เห็นเป็นรูปธรรมออกมา
เพราะกระบวนการที่จะออกกฎหมายเพื่อขับเคลื่อนการปฏิรูป

นายกถึงสั่งการให้มีการ ออกมาตราสี่สิบ
ตั้งคนขึ้นมาสิบเก้าคนท่านนายกเองนั่งหัวโต๊ะ
ทีนี้ก็จะไปดูล่ะ ว่าแต่ละเรื่องที่เป็นข้อเสนอ
อะไรที่จะออกมาเป็นกฎหมายให้ได้เร็ว
เนี่ยบุคคลคณะนี้ เขาจะไปบริหารจัดการ
แล้วจะได้เห็นโฉมหน้าว่าการปฏิรูปประเทศเนี่ย
มันจะทำให้ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้าง

เพราะเรื่องของการปฏิรูปประเทศเป็นเรื่องที่
คนไทยก็เฝ้าคอยนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นที่พูดกันก็คือว่า
จิ้มลงไปตรงไหนก็เน่าตรงนั้น
ประเทศไทยเราเนี่ยปัญหาเยอะ
ฉะนั้นต้องคอยดูว่า แผนงานปฏิรูปประเทศ
ภายใต้คณะกรรมการชุดนี้ที่เขาจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ตกลง ตกลงจะได้เห็นอะไรบ้างในปี
ถัดมา อีกคดีหนึ่งที่ต้องตามดู

เกือบช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็เรียกว่า
ขี่ม้าเรียบค่ายรำมวยกันมาแล้วหลายยก
สุดท้ายขึ้นมาพอมาถึงปีใหม่ก็เหมือนละคังช่วย
ถอยกลับไปตั้งที่มั่นเดิม
นายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่า
ถ้า บังคับใช้กฎหมายบุกเข้าไปแล้วเกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์
เกิดขึ้นมันจะได้อะไร
คนไทยกำลังมีความสุขปีใหม่ทำไมจะต้อง
จะต้องไป ไปทำให้มันเกิดเหตุอย่างนั้นขึ้นมา
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องพับไว้
แต่ว่าแน่นอนครับ หลังปีใหม่เนี่ย
กระบวนการของการติดตามข่าวมันต้องกลับมาอีก
เพราะคนเขาสงสัย ว่าการใช้บังคับใช้กฎหมาย
ทำไมจะต้อง จะต้องมี หลายมาตรฐาน
ถ้าเรื่องนี้เกิดกับที่อื่น ไม่ใช่เรื่องของธรรมกาย

ฉะนั้นตามดูเถอะครับ
พอปีใหม่ผ่านไปไม่กี่วัน
เรื่องของวัดธรรมกายก็จะกลับมา
แล้วคราวนี้ จะกลับมาในรูปไหน
เพราะคนที่เชียร์อยากให้การบังคับใช้กฎหมายตรงไปตรงมา
มีมาตรฐานเดียวนี่ก็เยอะ
คนที่เห็นว่าไม่ควรจะไปยุ่งกับเรื่องนี้ก็มีมาก

ขัดแย้งกันพอสมควรในทางสังคม
ฉะนั้นนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องตามว่า
ในที่สุดการบังคับใช้กฎหมาย

ถัดมาแน่นอนครับปีหน้าทั้งปีเนี่ย
เราต้องตามลุ้น ตามดู เรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
เพราะว่าในรอบปีที่ผ่านมาปัญหาเยอะ
แต่ดูเหมือนว่ามีสัญญาณบอกว่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น

กระแสหมุนเวียนเศรษฐกิจก็จะดีขึ้น
ด้วยมาตรการต่างที่รัฐบาลอัดฉีดลงไปในช่วงครึ่งปีหลัง
หรือแม้กระทั่งใกล้ปีใหม่นี่แหละ

ก็มีการคาดหวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น
แต่คนที่รู้ว่าเศรษฐกิจดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเนี่ย

พวกเราเนี่ยล้วงกระเป๋าเข้าเรา
เราก็รู้แล้วว่า เศรษฐกิจเป็นยังไง
รายได้เราเป็นยังไงรายจ่ายเราเป็นยังไง
ฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีสัญญาณบวกว่าจะดีขึ้น
แต่ก็ไปฟังบางสัญญาณเขาบอกว่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เผาจริง

ก็แปลว่าเรื่องปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มันยังไม่หนักกว่าปี สี่สิบ
นี่ คนวิเคราะห์อย่างนี้ก็เยอะ

สมคิดใครต่อใครที่เกี่ยวข้อง

เอาคนที่มีความชำนิชำนาญแต่ละด้าน
ไปผลักดันขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจ
อันนี้เราที่เป็นประชาชนต้องตามดูนะครับ
ว่าปีหกศูนย์ เราจะดีขึ้นคงเดิมหรือแย่ลง

นักธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดย่อย
เขาจะมีมาตรการอะไรที่จะดูแลมากกว่านี้หรือไม่
ฉะนั้นนี่คือเรื่องที่ต้องตามดู

ต้องตามดูหลังจาก ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์
สาบานตนรับตำแหน่ง วันที่ ยี่สิบ มกราคมเนี่ย

ไม่ค่อยเกี่ยวกับเราเท่าไหร่หรอก แต่ว่าที่ว่าไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ถูก
เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการ คำทำมาค้าขายระหว่างอเมริกากับเราด้วย
แต่ที่เกี่ยวแน่ก็คือว่า สังคมโลกสังคมในภูมิภาค
และในแต่ละประเทศเนี่ยคงจะมีความเปลี่ยนแปลงมากมายพอสมควร
หลังจากทรัมป์ สาบานตนเป็นประธานาธิบดี
นี่คือ ห้าหก เรื่อง ที่เราจะต้องจับตามอง ในช่วงของปี สองพัน
แต่ว่าจะมีโอกาสจับตามองอย่างนั้นได้เอาชีวิตไว้ก่อนนะครับ
ชีวิตเราต้องรอดไว้ก่อน นี่วันนี้วันที่สามสิบวันศุกร์
ถนนก็เริ่มโล่งล่ะ คนไปกันแต่เมื่อวานเยอะ
ทำยังไงที่จะให้ คนที่เจออุบัติเหตุ
บาดเจ็บล้มตาย สามร้อยกว่าลายทุกปี ปีนี้จะได้ลดลง
นี่เขาก็ เขาก็กำลังพยายามหาทางออกกันอยู่
ก็ขออวยพรภาวนาว่า เราอย่าไปเป็นหนึ่งในสามร้อยกว่าคน
ที่เขามีสถิติไว้ก็แล้วกัน
ฉะนั้นวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ

ว่าสิ่งที่ประชาชนอยากรู้ที่สุดปีหน้าคือ
เรื่องของปากท้องจะมีเงินเข้ากระเป๋ามากขึ้นหรือเปล่า
นั่นแหละวิธี การวัดเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี นะ

รายได้ลดลงหรือคงเดิมหรือค่าของแพงขึ้น ครับ

สวัสดี ครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ปีใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ

ต้องจับตาทุกเรื่องทั้งเรื่องของการเมือง

แต่ว่าสำคัญสุดคือเรื่องของปากท้องเศรษฐกิจว่า
เราจะมีเงินเข้ากระเป๋ามากน้อยแค่ไหนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า